คุณผู้ชมครับและในช่วงนี้นะครับ
โอ้โห อยากให้คุณผู้ชมเห็นบนโต๊ะนี้ครับ
เหมือนกับยกทะเลมาไว้ที่สตูดิโอในข่าวเช้า

และนี่คือต้องบอกก่อนไม่ใช่รายการครัวอื่นๆนะครับ

คุณคิงมาพร้อมกับเจ้าของธุรกิจอาหารทะเลสดแบบนี้
ส่งตรงถึงบ้านอร่อยถึงที่ครับ

และตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของธุรกิจนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
หรือพี่โอนั่นเองนะครับพี่โอสวัสดีครับ

คือเริ่มต้นเนี่ยค่ะเมื่อประมาณปี สองพันสิบสอง เนี่ย
เราอะอยากทำธุรกิจส่วนตัว แล้วเราก็แบบเออทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเอาอาหารทะเลของที่บ้านนะคะที่สุราช
ปูม้าอะไรเงี้ยค่ะมาส่งให้กับร้านอาหารแล้วก็โรงแรมที่กรุงเทพ
ปรากฏว่าก็ส่งไปเรื่อยๆก็ดีนะคะ แต่ก็โดนยกเลิกออเดอร์
โดนจ่ายตังค์ช้าโดนไม่จ่ายตังค์บ้างอะไรเงี้ยค่ะ

เหมือนปูเหลืออย่างเงี้ยสิบห้าโลก็เอามานึ่งแจกเพื่อนก่อน
พอนึ่งแจกไปแจกมาเพื่อนเริ่มซื้อ ก็เลยคิดว่าเอ้ยจะขาย
แต่จะขายช่องทางไหนดีเพราะว่าเราทำงานประจำ
ก็เลยลองทำดูแล้วมันก็ทำได้ง่าย เริ่มทำตั้งแต่วันนั้นมา

มีกี่สาขาครับถึงกระจายทั่วกรุงเทพได้ไว ได้เร็ว ตอน นี้
ตอนนี้ในกรุงเทพมี สิบเก้า สาขาค่ะ

ใช่ค่ะ สั่งล่วงหน้าแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ

เปิดร้านตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ

ได้เหมือนกัน ใช้เวลาส่งนานไหมครับ ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่สถาอ่าตอนนี้เรามีสาขาครอบคลุมใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่ สี่สิบห้า นาทีบ้าง สามสิบ นาทีบ้าง

แล้วแต่ระยะทางใกล้ๆแล้วก็ความพีคของออเดอร์ช่วงนั้นค่ะ
การรักษาความสดต้องทำให้ทันเวลา

คือเราอะค่ะมีวัตถุดิบที่ต้นทางเองก็คือที่สุราษฎร์ใช่ไหมคะ
แล้วก็ส่งอาหารทะเลอะค่ะคือ ปูม้าอะไรเงี้ยค่ะหมึกอะไรพวกนี้หอยนางรม อืม
ส่งขึ้นมาจากสุราษฎร์คือส่งมาทุกวัน
เรามีเวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงในการจัดจัดการเรื่องวัตถุดิบให้เรียบร้อยครับ

คือเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่รู้เราก็ทิ้ง
ตอนนี้ก็คือเรามีวิธีการจัดจัดการที่ดีขึ้น เช่น แกะเนื้อส่งโรงงาน
ปัจจุบันนี้ก็มีทำเป็นค้าส่งเนื้อปูด้วยอะไร
ซึ่งอยากให้คุณผู้ชมได้ดูครับเนี่ยเนี่ยฮะนี่คือเป็นปูม้านึ่งแบบพร้อมทาน
พร้อมทานคือคนชอบไม่ชอบแกะปู อันนี้เราแกะให้เรียบร้อย
แต่ว่า คือให้มันรู้สึกแบบไม่ไกลไม่ ไกลกับทะเลมากเกินไป อืม ครับ
เราก็จะแกะให้แล้วก็แ กะแบบคร่าวๆแต่ว่าคือบีบปุ๊บใส่ปากได้เลย เนี่ยครับ โอ้โฮ
มันจะมีความหอมความหวานของเนื้อปูมันปูไข่ปูอยู่ในนี้
เราให้มาทุกส่วนกระดองปูกล้ามปูมาเต็มในนี้
ไม่ได้แกะมาจากใต้นะคะ แกะที่สาขา ครับ
ก็คือพอลูกค้าสั่งชุดนี้เขาจะแกะให้เลย
เพราะฉะนั้นมันจะมีความหวานความหอมแล้วที่สำคัญเลยอะ
มันคือตรวจมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นปูทุกตัวจะแน่น
ขายดีช่วงไหน ถ้าเป็นวันพ่อวันแม่เนี่ยจะดีที่สุด
แล้วก็ช่วงปีใหม่เทศกาลอะไรเงี้ยค่ะ เหรอครับ?
ทั้งที่เทศกาลส่วนใหญ่คนกรุงมักจะออกนอกเมือง
เที่ยวต่างจังหวัดไปพักผ่อนก็ยังสั่งอยู่
คือเราอะค่ะก็ให้ลูกค้าหอบกลับต่างจังหวัดด้วย
คือถ้าเกิดคุณจะไปเที่ยวอยากทานแบบสะดวกเอาไปด้วยสิ ใช่มีลูก
ที่แบบไปเที่ยวหัวหินแล้วให้เราส่ง ปูตามไปก็มี ก็มี ใช่ ได้ค่ะ ส่งตอนนี้ส่งได้ทั่วประเทศแล้วค่ะ อืม อ๋อแบบนี้ ส่งตามไปก็มีเหมือนกัน ส่งข้ามจังหวัดก็ได้เหรอครับโอ้โห คือกระจายอยู่ทุกจุดทั่วประเทศ คือถ้าเกิดว่าเป็นจุดที่ไม่มีสาขาตั้งอยู่เนี่ยครับ
ก็จะส่งจากกรุงเทพไปแล้วลูกค้าไปรับเองที่สนามบิน
ค่ารถตู้ค่ารถไฟค่ารถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงขายดิบขายดีขนาดนี้ทั้งๆที่ไม่มีหน้าร้าน
คือความสดของวัตถุดิบอะค่ะ เราเราท อืม
เราทำเรารักษาความสดของวัตถุดิบได้นะคะ
สองคือราคาของเราเนี่ยจะไม่แพงมากครับ
สาม คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ยเราใช้น้ำมะนาวแท้
เนี่ยนะฮะ ค่ะค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเห็นว่า เรา อืม

มะนาวแท้พริกขี้หนูสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้คุณผู้ชม ต้องลองจริงต้องลอง

วิธีการในการโปรโมทให้คนรู้จักเรามากขึ้น
วิธีการในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากขึ้นเนี่ย
มีเทคนิควิธีการมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
คือเราใช้ Facebook เป็นช่องทางหลัก

แล้วการที่เราขายผ่านออนไลน์
แล้วการทำการตลาดหรือโฆษณาผ่านออนไลน์เนี่ย
Facebook อะค่ะก็จะทำให้เราอะสามารถที่จะส่งโฆษณาของเราอะ

เราสามารถแยกเลือกเพศได้

คนที่สนใจอยากจะทำแบบนี้บ้าง แนะนำยังไงดีครับ

ราะว่าวันนี้คุณสามารถมีสื่อในมือได้ด้วยตัวเอง

แล้วก็ทำโฆษณาเข้าไปตรงกลุ่มนั้นได้เลย

แต่เฉลี่ยรายเดือนแล้วที่ได้กลับกลับมา

ใช่ค่ะ เห็นบอกว่ารายได้สูงสุดที่เคยทำได้แตะหลัก
โห สอง ล้าน ก็ คือ วันหนึ่งเคยสุขายได้สูงสุดสองล้านบาทอะค่ะ
ทานโทษนะครับ อันนี้คือ คือขายกันเองธุ
ก็ขายกันแบบว่าหมดหมดบ้านเลย ทุกอย่างมัน

ถ้าวันหนึ่งเราอยากเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม
วันนี้ค่ะภาพมันก็ชัดขึ้นเรื่อย
แล้วเราก็ปรับปรุงวิธีการแผนการตลาด
แผนระบบบัญชีระบบหลังบ้านระบบการจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อให้เราอะค่ะเข้ากับข้อบังคับของการเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้

เตรียมพร้อมเข้าตลาดทรัพย์ อยากได้แฟรนไชส์ครับทำไงอะ

ก็มันอาจจะผ่านกระบวนการคัดเลือกที่ยากนิดนึง

ด้วยใจเพราะว่าคนจะมองว่าเฮ้ยง่าย

เป็นงานที่แบบหนักพอสมควรเลย

สุดท้ายครับเมื่อสักครู่นี้ถามถึงคนที่เขาอยากจะทำธุรกิจ

คนที่อยากจะซื้ออยากจะทานอยากจะชิม

มีสี่ช่องทางหลัก อ่าสามช่องทางหลักก็คือ ครับ
ก็ มีแอดมินคอย ตอบอยู่ประมาณ ยี่สิบ ท่านนะคะครับ
ซึ่งอันนี้ค่ะจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบอยู่ตลอดเวลานะคะ
สั่งล่วงหน้าแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง

แล้วก็มีโอกาสได้นำอาหารทะเลสดๆมา

ภูมิใจภูมิใจแทนลูกหลานชาวเลเหมือนกัน